เราเริ่มต้นกันด้วยการไปดู
เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ลงกรบริณฑระเทพยาวรางกูล
มีพระราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งรัฐมนตรีคอรมอประยุทธ์

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทราเทพยาวรางกูล
มีพระราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี
ประกอบด้วยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองน้ำมนตรี
อันนี้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนะครับพลเรือเอกนรงพิพัฒนาสัยรองน้ำมนตรี
นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรี
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรี
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
นางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นางสาวชุติมาบุญยประพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายพิชิตอัคราทิตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
พลเอกอนันตพรกาญจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นางอภิรดี ตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นางอัชกาศรีบุญเรือง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
นี่คือท่านที่พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนะครับหลายท่านก็พ้นไปเลย
หลายท่านก็โยกไปอยู่กระทรวงใหม่นะครับ และมีคำสั่งมีพระราชโองการนะครับ ให้แต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ครับ ค่ะ
พลเอกชัดชัยสาริกัญญะเป็นรองนายกรัฐมนตรี
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายมนตรี
นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรี
พลเอกชายชาญช้างมงคล เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
นายวิรสักโคสุรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พลเอกอนันตพรกาญจนรัฐ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นายกฤษดาบุญราชเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายลักษณ์วัจนวัฒน์ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายวิวัฒน์ศัลยกำทรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายไพรินชูโชธาวร เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
นายสิริจิระพงพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นางสาวชุติมาบุญยประภัสสรเป็นรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ
พลอากาศเอกประจินจั่นตอง เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นายสุวิทย์ เมษินทรีย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นายอุดมคชินทรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายสมชายหานฮิรันเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ